ประเด็นการเมืองกันหน่อยดีไหมคะตอนนี้การเมืองก็ร้อน
ไม่รู้จะไปร้อนตรงไหนดีฝ่ายค้านก็ร้อนฝ่ายรัฐบาลก็ร้อนตัวบุคคลก็ร้อน

ไปดูประเด็นของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าก่อนละกันนะคะ มีการออกมาตอบกระทู้ถามสดในสภา
น้ำตาเนี่ยคลอเบ้าเลยนะ
อะให้ดูให้สังเกตที่ดวงตาวิบวับวิบวับของเขาตาแดงแดงนะฮะ
ทุกทีจะขึงขังวันนี้มาแบบอ่อนยวบนิดนึงเหมือนกันนะ
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
ตอบกระทู้ถามสดฝ่ายค้านด้วยตัวเองสำหรับกรณีที่มีสื่อออสเตรเลียเนี่ย
ตีพิมพ์บทความเกี่ยวพันกับยาเสพติดที่เป็นคดีในอดีตของเขาอะนะ
ร้อยเอกธรรมนัฐบอกไม่เคยรับสารภาพว่าขนยาเสพติด
และคดีนี้มันจบไปนานแล้วอย่าเอาเรื่องไร้สาระมาโจมตีกัน
ทีนี้มันมีประเด็นคุณพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยพูดเมื่อไหร่เป็นเรื่องเมื่อนั้นจริง
แต่ละคำเขาเนี่ยดูเด็ดเหลือเกินออกมาพูดสั้นบอกว่า
ผมเป็นคนให้สื่อออสเตรเลียหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้
แล้วเปิดเผยเรื่องนี้เองแหละเนี่ยเพราะรู้ว่าถ้าส่งให้รัฐบาล
มันก็คงจะไม่เกิดอะไรขึ้น ถ้าร้อยเอกธรรมนัสอยากจะฟ้องร้องกลับก็เชิญ
ผมจะไม่ยอมให้อดีต มาทำลายอุดมการณ์ที่ผมตั้งใจว่าชีวิตที่เหลือของผม
ผมจะทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองและพี่น้องประชาชน
ไม่ว่าอุปสรรคจะใหญ่ขนาดไหน ไม่ว่าผมจะอยู่ในสถานะใดๆ
ผมไม่อยากจะบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนให้ให้สื่อออสเตรเลีย จัดการ
มาเองนะนะ นะผมผมเอง ผมผมเองเนี่ยนะ ใน
สสไปขอเขาไม่ได้หรอกแต่ถ้ารัฐบาลนะขอได้แต่รัฐบาลมันไม่ทำ นะ
ผมก็ต้องอ้อมไปหามาให้ได้กันแล้วเนี่ยแหละผมล่ะ
เนี่ยค่ะก็เป็นเป็นวาถะกันไปนะ
อันนี้นี่กรณีนี้คือพันตำรวจโทวัยพฤษอภรรัฐ

เขาลุกขึ้นประท้วงบอกฝ่ายค้านนำเอาเอกสาร
ไม่ได้รับอนุญาตอภิปรายในสภามันผิดข้อบังคับนะ
ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสภานะคะ
ทีนี้ปรากฏว่าระหว่างนั้นเนี่ยสารจังหวัดพัทยา
เขาอ่านคำพิพากษาสารดีกาพอดี
สำหรับกรณีคดี สิบสาม นปช.
บุกล้มการประชุมสุดยอดอาเซียน
สมัยรัฐบาลของนายอภิษฎเวชาชีวะ
พันธุ์ตำรวจโทวัยพฤษเป็นหนึ่งในจำเลยในคดีนี้ด้วยนะคะ

ก็ออกจากห้องประชุมทันทีเสนอยื่นค้านไปไม่ทันไร

เพราะสารสั่งจำคุกสี่ปีไม่รอลงอาญาจ้ะ

มีเพียงแค่นายศักดานพสิทธิ์จำเลยที่สิบคนเดียว
สารก็เลยอ่านเฉพาะของนายศักดาคนเดียว

กับพวกรวมเก้าคนที่ไม่ได้มาฟังคำพิพากษาเนี่ย
สารออกหมายจับให้นำตัวมาฟังคำพิพากษาเลยนะคะ
อีกสามคนมีนายวรชัยเหมะ นายสำเริงประจำเรือ และพันตำรวจโทไวยพจน์อาภรณ์รักษ์ที่ทำหน้าที่อยู่ในสภานี่แหละศาล
ออกหมายเรียกให้มาฟังคำพิพากษา สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ มีรายงานด้วยว่าพรรคพลังประชารัฐเตรียมให้นายเพชรภูมิอาภรณ์รัตน์ลูกชายของพันตำรวจโทไวยพจน์
ลงเลือกตั้งซ่อมสสกำแพงเพชรเขตสองแทนแล้ว

แล้วอย่างนี้คุณสมบัติเหมาะจะเป็นรัฐมนตรีหรือเปล่า

ประชารัฐก็มีปัญหาต้องแก้เยอะเหมือนกันนะ